งานวันกตัญญูบูรพาจารย์หลวงปู่คูณหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
พระเทพปริยัติมุณีเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดวัดทองนพคุณ
กรุงเทพมหานครและนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์นะคะ
เป็นอดีตผู้ตรวจราชการพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานพิธีทำบุญวันกระตันยูบุรพาจารย์
พระผู้มีพระคุณพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่ตำบลกุฎพิมานอำเภอด่านขุนทด
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
โดยในงานมีบรรดาหน่วยงานต่างในจังหวัดนะคะ
รวมทั้งศิษยานุสิตกว่าสามร้อยคนเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียง
โดยมีพิธีไหว้หุ่นขี้พึ่งซึ่งปั้นขึ้นใหม่
แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนะคะ
จำนวน สี่ร้อย ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
วันที่ สี่ ตุลาคมนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อคูณค่ะ
ซึ่งทุกๆปีก็จะมีศิษยานุศิษย์จัดงานแสดงมุทิตาสักการะเป็นประจำทุกๆปี
แม้ว่าหลวงพ่อคูณจะมรณภาพไปแล้วนะคะ
เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบสอง ปีค่ะ